คุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้กันหน่อยเขาบอกว่าใบสั่งถึงตาย

คือเดี๋ยวนี้ต้องยอมรับว่าตำรวจเขาก็มีเทคโนโลยีมีความไฮเทคของเขา
ใบสั่งเนี่ยเวลาคุณไปทำความผิดทำผิดกฎจราจรมันส่งไปถึงบ้าน

มียังไงคะพอเปิดปุ๊บเกมเลยค่ะ
ถามเลยว่ามึงไปไหนมา ไป ไหน ไม่ใช่ ฉันแกไปไหน นี่ไง Game over เพราะคนที่ซ้อน ท้ายคือคือคนซ้อนท้ายไม่ใช่เมียไง มัน เป็นใคร
ของตำรวจอาจจะฆ่าเราได้ ขออนุญาตผมว่าเมียต้องพูดว่าขออนุญาตนะ

เออเนี่ยค่ะโอ้โห
ผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์แล้วมีหญิงสาวซ้อนท้ายค่ะ
คือในนั้นเนี่ยไม่ได้ระบุนะว่า

คนเข้ามาคอมเมนต์กันสนุกสนานเยอะมาก
บางคนบอกไม้ในมือเมียยาวแปดเมตร

บอกว่าตอนนี้พี่รอดหรือเปล่า

สร้างความร้าวฉานให้ประชาชนไปอีก

คือตอนนี้เนี่ยเรายังไม่สามารถติดต่อคนโพสต์
ประเด็นเนี่ยเราสังเกตเห็นจากภาพนี้นะ

มันสีเดียวกันน่าจะเป็นยูนิฟอร์มของ

เหมือนกันไงเออตำรวจนี่ คือเอาเป็นว่าเรายังติดต่อคนขี่คนนี้ไม่ได้
ยังไม่สามารถบอกได้จริงว่าตอนนี้เขาเป็นตายร้ายดียังไง

ขับแกรปแหละอย่าคิดมาก